มีอันวิบัติให้ตายตกให้ตายโหงไปกับน้อง
กระแสข่าวน้องชมพู่สร้างคนธรรมดา
ให้กลายเป็นซุปตาเพียงข้ามคืน
ลุงพลจากผู้ต้องสงสัยทำให้น้องชมพู่ตาย
กลายเป็นคนดังที่มีผู้คนรายล้อม
กรอบโกยเงินทองชีวิตเต็มไปด้วยความสุขสบาย
แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ค่อยจางหายไป
จนกลายมาเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าน้องชมพู่
หากย้อนไปดูการยืนยันความบริสุทธิ์ทางความเชื่อ

เคยจุดทูปสาบานในคดีน้องชมพู่ถึงสามครั้งสามครา
ครั้งแรกวันที่ สอง กรกฎาคม
ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ลั่นวาจาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า

ขอให้ทำลายชีวิตและขอให้มีอันเป็นไปโดยเร็ววัน

ให้ไปสาบานต่อหน้าวัดพระแก้ว
ครั้งที่สองวันที่เก้ากรกฎาคม
ณวัดถ้ำภูผาแอกลุงพลสาบานว่า
ถ้ามีส่วนรู้เห็นในการตายของน้องชมพู่
ขอให้ครอบครัวจงวิบัติฉิบหาย
ขอให้ตายโหงไปพร้อมกับน้องชมพู่
พ่อแม่น้องชมพู่และสดิ้งเดินทางมาที่วัดพระแก้ว

หากผิดคำสาบานขอให้มีอันเป็นไป
ในสามวันเจ็ดวันเช่นกัน
และครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดถ้ำภูผาแอก ลุงพลสาบานยืนยันว่า
ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นในการตายของน้องชมพู่ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ
ซึ่งในครั้งนี้ลุงพลมีพฤติกรรมแปลกๆไม่ดื่มน้ำร่วมสาบานกับเครือญาติน้องชมพู่
อ้างว่ากลัวโดนคุณสัยอีกทั้งยังปักทูบกลับหัวซึ่งผิดวิสัยคนทั่วไป
แถมหยิบเศษถ่านเข้าปากแล้วเคี้ยว สร้างความข้องใจให้กับชาวกกอกที่พอรู้พฤติกรรมเป็นนัยยะ
ทั้งนี้ไม่นับรวมที่ลุงพลนั่งโกนหัวโกนคิ้วตัวเองที่บ้าน
การยืนยันความบริสุทธิ์ผ่านความเชื่อถูกทำควบคู่ไปกับกระบวนการสอบสวนกระบวนการยุติธรรม
วันที่ ห้าถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจเชิญตัวพ่อแม่น้องชมพู่ พี่สาวน้าตายน้าเสริมน้าแต่น้าฝน รวม เจ็ด คน ทยอยเข้าเครื่องจับเท็จ
และในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงคิวป้าแตนลุงพล ซึ่งใช้เวลานานถึง หก ชั่วโมงในการตรวจสอบ
โดยลุงพลยืนยันไม่ได้ทำผิดหากโยนความผิดมาลงที่ตัวเองก็จะสู้ให้ถึงที่สุด
หลังตกเป็นผู้ต้องหาทำให้ห่วงอารมณ์และความรู้สึกของลุงพลเริ่มเปลี่ยนไป
วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุงพลถูกตำรวจบุกค้นบ้านเรื่องบุกรุกป่า ครอบครองไม้ห่วงห้าม และการสร้างพญานาคองค์ใหญ่
วันนั้นเขาเกลี้ยกล่อมทำร้ายนักข่าว แต่ทว่าตอนหลังออกมายืนยันว่าไม่ได้ทำร้าย วันนั้นแค่อยากจะช่วยถือไมค์ให้
และสุดท้ายก็ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกป่าสงวนศาลสั่งจำคุกสองปีสามเดือนแต่รอลงโทษสองปีพร้อมสั่งรื้อถอนพญานาคภายในสามสิบวัน
ซุปตาบ้านกกอกชีวิตพลิกผัน กลายเป็นผู้ต้องหาในหลายคดี แต่คดีที่จะตัดสินลุงพลให้พ้นข้อกังขาทางสังคม
คือคดีที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าน้องชมพู่ที่ศาลจะตัดสินในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
นับเป็นอีกวันที่จะทำให้สังคมได้รู้จักชัยพลวิพาคนนี้ได้เป็นอย่างดี